ฉ่ำมากออกงานคู่เมื่อวานจ้ะ

ฉ่ำขนาดไหนจะเขินนักข่าวกันหรือเปล่า
อุ้งอิงกุ้งกิ้งไปฟังคู่รัก
คู่ใหม่เขาเปิดตัวเปิดใจกันแล้วค่ะน้องกันมาลีค่ะ

จริงเราไม่ได้จะปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับคือ

กิ๊กทั้งหลายจริงๆถ่ายมาตั้งแต่ตอนแรก ๆ ที่แบบว่า เรายังไม่คุยกันเลยด้วยซ้ำในชีวิตจริงค่ะ
ก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าเออเราจะ น่าจะพากันไปในทางที่ดีให้ให้เขาได้เห็นว่าเราจะไปในทางที่ดีด้วยกัน
หวานเวอร์
การบอกด้วยนะคะว่าหยุดตรงนี้ที่เธอนะคะเมื่อก่อนเคยเป็นเสือแต่ตอนนี้สิ้นลาย